คุณผู้ชมคะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะจัดตั้งหน่วยให้บริการประชาชนค่ะที่ต้องการเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงขณะที่ประชาชนจำนวนมากค่ะมานั่งเฝ้ารอรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์บริเวณถนนพระลานติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณ
สุภานี โคชพันธ์สมโพธรายงานสดมาจากพื้นที่เชิญค่ะ ประชาชนมาจับจองพื้นที่สนามหญ้าบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ
เพื่อติดตามการถ่ายท่อสดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่ประชาชนหลายคนเดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่าย
เพื่อเฝ้ารับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ด้วยค่ะ
ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันมานั่งริมถนน
หน้าพระลานเพื่อเฝ้าทุนละอองพระบาทรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรม
สวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังด้วยความจงรักภักดี
ส่วนบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ยังมีหน่วยงานต่างร่วมกันให้บริการประชาชน
เช่นร้านตัดผมที่ยังคงบริการตัดผมฟรีเป็นวันที่แปดแล้ว
และจะยังคงเปิดบริการต่อไปค่ะ
ซึ่งในแต่ละวันมีผู้มาใช้บริการหลายสิบคน
เช่นเดียวกับการบริการทางการแพทย์จากแพทยสภา
ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
จากมหาวิทยาลัยหน่วยแพทย์ทหารและแพทย์จากโรงพยาบาลเอกชน
คอยให้บริการตรวจสุขภาพรักษาโรคต่างๆให้กับประชาชนที่มาแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งจากการสอบถามพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
รองเลขาธิการแพทยสภาก็ระบุว่า
การบริการประชาชนครั้งนี้เป็นโครงการแพทย์อาสาร่วมใจ
ถวายพระราชกุศลโดยมีทีมแพทย์พยาบาลและเภสัชกร
จากโรงพยาบาลต่างทั่วประเทศมาให้บริการ
โดยได้เปิดบริการมาเป็นวันที่ แปด แล้ว และจะเปิดไปจนครบ หนึ่งร้อย วันค่ะ
โดยในวันนี้มีการขยายพื้นที่ห้องฉุกเฉินและห้องคนไข้หนัก
เนื่องจากเมื่อวานนี้มีประชาชนเจ็บป่วยจำนวนมาก

โดยในแต่ละวันจะมีทีมแพทย์สิบคนพยาบาลกว่าสิบคน
และเภสัชกรอีก ยี่สิบ คน พร้อมบริการประชาชนฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งหากผู้ป่วยมีอาการไม่น่าเป็นห่วง

แต่หากอาการหนักขึ้นจะมีเตียงพักรักษาเพื่อดูอาการถึงช่วงเย็น

จะส่งตัวไปยังทีมแพทย์ทหารบก

เพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
คนไข้ที่เข้ามาส่วนใหญ่เราพบว่าเป็นชาวต่างจังหวัดนะครับ
ที่เดินทางมามาถวายความอาลัย

แล้วก็เข้ามาถึงก็มีความเจ็บป่วย

ต้องรอถึงกลับไปถึงจังหวัดเขานะครับ

มีเด็กป่วยจำนวนมากเช่นเป็นหวัดมีไข้ทั้งหลายนะครับ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยก็เข้ามารับยาที่เราครับ
แล้วก็สังเกตว่าท่านเหล่านี้ถึงแม้จะใช้รัฐบาลฟรี
แต่ว่าแม้แต่เดินทางไปศรีราชพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็ยังไปไม่ได้

ก่อนที่จะเดินทางมาร่วมถวายความอาลัย

เนื่องจากขณะนี้ในกรุงเทพมหานคร
มีอากาศร้อนและบางครั้งมีฝนตก
จึงอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ
แม้ในช่วงเวลานี้จะไม่มีกิจกรรมอะไรพิเศษแล้วนะคะ
แต่ว่าประชาชนหลายคนก็ยังอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวง

ซึมซับบรรยากาศและร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ